ชอบชอบดูเรื่องที่มันตื่นเต้น
งูมาแล้วคุณผู้ชมแล้วงานนี้ไม่ได้มาตัวเดียว ยังไง
มันมากันหลายตัวซุกซ่อนอยู่ในบ้าน

เนี่ยคุณชนะดู มีกี่ตัวคุณช่วยนับโอ้โห

นี่มันแบบโอ้โหเป็นรังไปแล้วนะ
ใช่ถ้ามันอยู่บนหัวนี่เรียกว่าเป็นอะไรนะงูเกงกองไปแล้วอะ
เมดูซ่า งูเกงกองงูเกงกองเมดูซ่า โอ้อย่างนั้นเลย แล้ว
คุณดูมันเลื้อยขดพันกันกี่ตัว
นับแล้วเนี่ยหกตัวค่ะ
งูเขียวพระอินทร์เนี่ยหกตัวมันมาอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่
ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
เยอะเยอะขนาดนี้ไปถามเจ้าของบ้านเนี่ยไม่เจอยังไงมา
เออเลี้ยงไว้หรือเปล่า โอ้ยไม่น่าใช่แล้วล่ะ
คุณจุลานนท์ธนูสรอายุสามสิบสองปีค่ะ
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้คนในบ้านเนี่ยนะหวาดภาวะไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
เพราะมันไปซ่อนอยู่ตรงเหมือนกับใกล้ขื่อแถวห้องน้ำ
นึกออกแล้วตรงกำแพงแต่อยู่ข้างบนนั่นแหละมันจะมีช่องว่างระหว่างกำแพงกับหลังคาอยู่
เออก็เลยมีงูเนี่ยมันมาอยู่อาศัยทำไงอะแจ้งกู้ภัยสิคุณ
เข้ามาช่วยจับงูนะคะปรากฏว่ายังไงคะงูเขียวตัวนี้เนี่ยนะมันเลื้อยหนีหายไปหมดเลยอะ
เอ้า จับไม่ทันเลยอะค่ะ แล้วจับได้กี่ตัว
จับได้ทั้งหมดกี่ตัว ตัวเดียว จับลูกงูเขียวได้ตัวเดียว รู้สึกจะได้แค่
ก็จับตัวลูกมัน ได้ แล้ว ไอ้ ตัว ลูกอะ ส่วนตัวอื่น ไม่รู้ไม่ไปไหนแล้วอะ
เวรกรรม โอ้โหห้าตัวค่ะคุณเจ้าของบ้านเขาบอกนะ
ว่างูเขียวครอบครัวนี้นะมันจะเลื้อยออกมาสายตามเวลานัดหมายสักสิบโมงเช้า
ใสหน่อย พอบ่ายหลังคาร้อนมันก็เลื้อยหนีเข้าป่าไปด้านหลังห้องน้ำมันเป็นป่าไงคุณ
อันนี้ก็โอเค ว่าโธ่ แต่ตอนเย็นมันกลับมาใหม่
วนเวียนแบบนี้อยู่หลายวันแล้วคุณชนะ

พี่กู้ภัยเขาก็บอกเอาไว้นะคะว่าถ้าเจออีกให้รีบบอก
นะเดี๋ยวจะจับให้หมดทุกตัวเลยแต่บอกให้ถูกเวลาด้วย

ไอ้งูงูแก๊งนี้นี่รู้เวลาซะด้วยนะ

สายจะออกมา พอร้อนหน่อยก็เข้าป่า ใช่

เพราะว่ามันจับลูกไป
ก็ไม่แน่เหมือนกันคือเรื่องเรื่องทำมาจะได้จับไปทีเดียว
ได้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลผู้คนนะ